ที่ชื่นชอบกีฬาเอ็กซ์ตรีม

อุโมงลมที่มีลมขึ้นมาแล้วเราไปลอยตัวอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับ

คราวนี้จะพาคุณผู้ชมไปชมคนคนนี้
เขามีวิธีการทรงตัวขั้นเทพ
ไปดูกันก่อนว่าเขาจะทรงตัวเก่งขนาดไหนนะครับ
นี่
เป็นไงคุณ
สุดยอดเมื่อกี้พุ่งอะไรแล้วอยู่ดีคือออกประตูไปได้ด้วยการทรงตัว
เป็นไง คุณ สุด ยอดเมื่อกี้พุ่งไปแล้วอยู่ดีๆ คือออกประตูไปได้ด้วยการทรงตัวแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่ผ่านมาหลากหลายนาทีเมื่อกี้ นี้ เออ นะ
จากทรงตัวสุดยอดแล้วเขากะระยะสุดยอด
ลีลาเขาสุดยอดเหมือนกันนะฮะ
มากนะครับเรื่องราวแบบนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเด็กอย่าทำตาม
ความสามารถเฉพาะตัวห้ามเลียนแบบต้องติดป้ายแบบนี้เลย
ก็พุ่งโจรทยานลงมาเกือบถึงพื้น
แต่ว่าสามารถที่จะแบบกะระยะได้แบบนี้ถ้าคนไม่ฝึกฝนอันตรายนะฮะ
นี่คือคลิปวิดีโอของผู้เข้าแข่งขันวินเกม

ประจำปี สองพันสิบหก จัดขึ้นที่ประเทศสเปนเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
เพื่อเป็นการเฟ้นหาสุดยอดนักลอยตัวในอุโมงลม
ที่จะสามารถควบคุมร่างกายขณะร่อนตัวและก็แสดงท่วงท่าได้อย่างน่าประทับใจที่สุดนะครับ
ซึ่งชายคนนี้ชื่อว่าลีโอโวคอฟ
คือผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศของปีนี้ไปครองเลยนะคุณ
เพราะว่าดูลีลาเขาไม่ธรรมดาจริงนะครับ

เรียกว่าฝีมือได้รับเสียงปรบมือกันอย่างล้นหลามนะครับ
ล่าสุดคลิปนี้ได้รับเสียงชื่นชมเผยแพร่
เพียงสามวันยอดวิวสูงถึงหนึ่งแสนครั้ง
แล้วก็มีคนนำไปโพสต์ตามสื่อโซเชียลต่างอีกมากมายเลยล่ะครับ
ส่วนอุโมงลมที่เห็นกันอยู่นี้นะคะ
ถือเป็นการพัฒนาเทคโนโลยีในด้านกีฬาไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ
ซึ่งอุโมงลมก็ทำจากผนังกระจกทรงกระบอกสูง
ส่วนที่พื้นเนี่ยก็จะมีกังหันเพื่อ เป่า กระแส ลม แรงให้พุ่งออกมานะคะ That is one serious face.
โดยภายในอุโมงค์ลมเนี่ยผู้เล่นจะสามารถลอยแล้วก็หมุนตัวตีลังกาไปมาได้อย่างอิสระ
ก็คล้ายแบบเป็นการเล่นกับแรงลม
เหมือนเรารู้สึกว่า เราลอยได้แล้วก็สามารถควบคุมลีลาได้สวยงาม อืม
และลีลาแต่ละท่ามันมีผลต่อเรื่องของการที่จะพุ่งดิ่งการที่จะพุ่งขึ้นพุ่งลงนะฮะ
การหมุนตัวนะครับ ชอบตอนจบนะตอนจบท้ายนะฮะ ใช่
นี่อยากให้ดูไปถึงตอนจบได้ไหมสักนิดหนึ่งละกัน
นี่แบบติ้วแป๊บนึงแล้วก็ฟรึบขึ้นไปอีกรอบ
บินด้วยนะคะมีเหมือนมีการใช้ลีลาแขน
แล้วก็ทำเป็นกังหัน ติ้วอีก
ใกล้ลงหรือยังใกล้ลงอีกยังอีกจังหวะหนึ่ง
ขึ้นหลายรอบแล้วรอบสุดท้ายนี่เพิ่งจำได้ว่า
นี่ละขึ้นมาค่ะเนี่ย
จังหวะเขาลงนะ ดูนะ เดินออกไปเลย
คือโอ้โหต้องปรบมือให้จริงลีลาแบบสุดยอด
ลงมานึกว่าจะหัวทิ่ม ลงมาตีรังกาอีกรอบแล้วพุ่งออก ใช่
Landing นิ่งมากแล้วยืนสองขาแล้วออกไปเลยเหมือน